ส่วนช่วงนี้ครับมาติดตามกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ
ของการกีฬาแห่งประเทศไทยกันครับ
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครับเพราะว่าดรกล้องศักยอด
วันนี้ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิดนิทัศกาล
เลิมพระเกียรติใช้ชื่อว่าเฉลิมราชองค์ราชันทะมิ่งขวัญแผ่นดินทอง
เนื่องในโอกาส พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี
ศรีสินทรมหาวชิราลงกรพระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมี
พระราชดำริในการประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
กกทนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึง องค์กรที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบในการพัฒนากีฬาของชาติ
รู้สึกทราบซึ้งแล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ก็เลยจัดนิทัศกาลนี้ขึ้นมาที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
เพื่อเปิดพื้นที่ให้ประชาชนนะครับร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แล้วก็แสดงออกถึงความจงรักพักดี
ใครสนใจนะครับจะเข้าร่วมงานก็ไปได้เลยครับตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบสองพฤษภาคมนี้ครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของหมัดมวยกันบ้างครับ
วันเฮง ก็ถือว่าเป็นแชมป์โลกสามบันหลักนะครับหนึ่งในสองคนที่เหลือตอนนี้
ไฟล์นี้จะขึ้นสังเวียนนะครับเปลี่ยนมาใช้สีเสื้อใหม่จากวันเฮงไก่ย่างห้าดาวเลยนะครับ
เจอกับคู่ปรับเก่าชาวญี่ปุ่นก็คือทัศยาฟุกุฮาร่า
เสียตังค์นะครับคุณปียรัฐวัชิระรัตนวงศ์นะครับก็บอกว่า
นักชกสังกัดเนี่ยห้ามประมาทเพราะว่าแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับ
คือแม้ว่าจะเคยชนะมาแต่ว่าครั้งนี้
เขามีความกระหายที่จะเดินทางมาเอาแชมป์โลกจากประเทศไทย
แล้วก็ถือว่าตอนนี้วันเฮงก็เป็นแชมป์โลกความหวังของประเทศไทย

ชกกันนะครับในวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
เวทีมวยชั่วคราวหน้าสารกลางจังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ